คุณผู้ชมครับช่วงแรกของการระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
ก็มีเจ้ากระทรวงนะฮะท่านรองนายกหมอหนูคุณอนุทิน
ออกมาบอกว่าโอ๊ยโควิดมันเป็นไวรัสกระจอก

แล้วทุกสายพันธุ์ก็มารวมอยู่ในประเทศไทย
แต่ล่าสุดยังพูดคำเดิม
ว่าอะไรคะโอ้ยโควิดไวรัสกระจอกรับมือได้

ว่าโควิดมันกระจอก

รอให้ท่านได้พิสูจน์ว่ามันกระจอก
เพราะว่าเราเตรียมตัวเอง
โดยที่ทำให้มันเป็นโรคที่เรารับมือกับมันได้

สายพันธุ์นี้สายพันธุ์ก็เรียกว่าสาย อะไรธรรมชาติแบบนี้ นะครับ
ยังไงก็อยู่ แล้วทุกคนก็ไม่ต้องห่วงนะครับ
วัคซีนประเทศไทยตอนนี้พร้อมครับ
ไม่ได้เฉพาะปีนี้ครับปีหน้าทั้งปีครับ
จะฉีดเข็มสามเข็มสี่ถ้าจะมีเข็มห้าก็ฉีดให้ครับ

เจ้าของโรงแรมทั้งหลายเจ้าของไม่ต้องไปจองเอกชนครับ
ใช้ของรัฐดีที่สุด ขอให้คำยืนยัน

มันไม่กระจอกนะฮะมันทำให้คนนี่เสียชีวิตเยอะนะครับ
แล้วกว่าเราจะได้วัคซีนกันนี่ก็รอกันร่วมปีเหมือนกันนะ
คนตายจากการฉีดวัคซีนมี
แต่ท่านก็พูดเมื่อวานท่านไปงานแล้วไปยืนพูดบนเวทีที่ลานวัฒนธรรมเชียงคาญจังหวัดเลย
นะครับเนี่ยบอกว่าเนี่ยนะ

มันกระจอกเนี่ยวันนี้มาตอกย้ำเลยมันก็พูดได้ว่ามันกระจอกนะก็เตรียมรับมือทุกอย่างแล้วพิสูจน์แล้วว่ามันกระจอกก็รับมือได้แม้มันจะกลายพันธุ์ต่างๆมากมายก็ตามและอย่างที่บอกเมื่อกี้วัคซีนโอ้ตอนนี้พร้อมแล้วเนี่ยถึงปีหกห้าเลยเข็มสามเข็มสี่เข็มห้าฉีดได้หมดเลยแล้วฉีดที่รัฐบาล
จัดให้ไม่ต้องไปจองเอกชนเลย นี่ฮะนะฮะแล้วก็ยังยังย้ำคำเดิมว่าโควิดเป็นโรคระบาดระดับโลกนะฮะแต่วันหนึ่งท่านบอกว่ามันจะเป็นโรคประจำถิ่นและเป็นโรคติดต่อทั่วไปนะฮะ ค่ะ
โรคเขาบอกว่าวันนี้เรามีเรามีหมอที่เก่งกว่ามีนักวิทยาศาสตร์วันนี้อาจจะค้นพบวัคซีนแล้วที่มันรักษาได้นะฮะ
แต่ก็อยากจะขายวัคซีนหรือว่าอยากใช้วัคซีนเดิมที่ออกมาแล้วให้หมดซะก่อนอะไรแบบนี้นะฮะ
ท่านก็พูดแล้วก็แน่นอนฟังแล้วหลายท่านก็แบบไม่สบายใจทัวร์ไปลงท่านอีกรอบหรือเปล่านะ
เพราะว่าท่านก็พูดแบบนี้ครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ ลองไปอ่านในโซเชียลดูค่ะ
เรียบร้อยนะครับตอนนี้ทัวร์ลงเรียบร้อยนะฮะหลังจากที่เคยพูดไปแล้วนะฮะ
ทีนี้ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับในแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตก็เตรียมเสนอพื้นที่
พิจารณาว่าจะอนุญาตผ่อนปลนการที่จะไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยบางพื้นที่ได้ไหม
เช่นชายหาดหรือว่าในสวนสาธารณะอะไรแบบนี้เพื่ออะไร
ต้องการจะให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทย
และมีการฉีดวัคซีนครอบคลุมจำนวนประชากรแล้ว

แต่ว่าทางด้านตลาดบอกว่าอยากจะให้ผ่อนปลนปีใหม่

อันนี้ก็ฝากกระทรวงสาธารณสุขด้วยแล้วกันนะครับ
ติดเชื้อเท่าไหร่เสียชีวิตเท่าไหร่

เนี่ยโอ้โหสามพันก็ใช่ว่าจะน้อยนะ

ผู้เสียชีวิตยี่สิบแปดเนี่ยนะฮะมันก็เยอะอยู่นะครับ
วันนี้ติดเชื้อเพิ่มมา สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รายผู้เสียชีวิต ยี่สิบแปด ศพนะครับ
ตัวเลขแบบนี้เนี่ยคนตายยี่สิบแปดเนี่ยยังกระจอกเหรอคะ?
ดูสะสมด้วยนะฮะสองล้านกว่านะครับ

วันนี้แล้วก็ยังคงน่าจะอย่างนี้ต่อไปเรื่อยนะครับ
เอามาดูซิว่าวัคซีนพร้อมแล้วถึงเข็มห้าหรือว่าปีหกห้าพร้อมฉีดแล้ว
ตอนนี้ภาพรวมณวันที่สิบเจ็ดธันวาคมฉีดไปเท่าไหร่ครบล้านโดสหรือยัง

รวมไปสี่แสนแปดวันที่สิบเจ็ดนะ
เข็มสองแสนหนึ่งเข็มสามแสนหนึ่งเข็มสี่สี่พันนะฮะ
ภาพรวมจะครบตามที่ตั้งเป้าเอาไว้หรือเปล่าหนึ่งร้อยล้านโดสเนี่ยตอนนี้เก้าสิบเก้าแล้ว
อีกนิดหน่อยก็จะครบเหมือนกันนะอีกสิบสี่วันนะ
เข็มแรกห้าสิบล้านเข็มที่สอง สี่สิบสี่ล้าน
เข็มสาม สี่ล้านเข็มสี่ก็สักหกหมื่น

ทะลุแล้วฮะเพราะว่าอีกนิดเดียวเอง
แต่ว่าหวังว่าเข็มสองมันจะมากขึ้นมากขึ้นจะได้มีภูมิคุ้มกันกันเพียงพอ